ส่วนคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
ครูปรีชากับหมวดจรูนวันนี้มีความเคลื่อนไหวของในแผนนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ที่ออกมาให้ปากคำมาเป็นพยานว่าเห็นหมวดจรูนไปก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตกอยู่ที่ตลาดเรดซิตี้
แต่ว่าที่สุดแล้วเขาก็ถูกตำรวจออกหมายเรียกฐานให้การเท็จในแผนไปร้องขอความเป็นธรรมอยู่หลายที่ครับ
วันนี้ไปที่สภาธนายความนะครับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เล่าให้หนูฟังได้ไหมคะ คดีหวย สามสิบ ล้านอลเวงยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน
หลังต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
จนกลายเป็นมหากราบคดีดังที่ยืดเยื้อยาวนานข้ามปี
วันนี้นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือในแผนผู้ที่อ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลก้มเก็บลอตเตอรี่
ได้เดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อสภาธนายความ
เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบการทำงานของทนายความทางฝั่งร้อยตำรวจโทจรูญ
หลังไปออกรายการทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง โดยในแผนอ้างว่ามีการกล่าวพาดพิงให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับตัวเอง
และยังเชื่อมโยงกับสถานที่ทำงานรวมไปถึงบุคคลในที่ทำงานของตัวเอง
จนทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงถึงขั้นต้องลาออกจากงาน
ยังมีกระแสข่าวว่าเราถูกออกจากงานอันนี้จริงไหมคะ
ว่าให้รับสารภาพเท่านั้นซึ่งในแผนยังอ้างอีกว่า

แต่ตำรวจวนเวียนเข้าออกหลายนาย
ซ้ำยังไม่เคยรู้จักกับพยานฝั่งครูปรีชาเป็นการส่วนตัว
รวมถึงไม่เคยรู้จักครูปรีชา
และร้อยตำรวจโทจรูลเป็นการส่วนตัวเช่นกัน
คือบางครั้งผมไปออกรายการหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ตรงกับข้อเท็จ

ถามว่าผมไปกล่าวโทษ อ่า
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ ไม่จริงครับ
ส่วนทางฝากฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูล

ก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับนายแผน

หลังจากที่ในแผนได้บอกกับสื่อมวลชน
ว่าได้ยินเสียงคนตะโกนว่าลอตเตอรี่ใครหล่นหาย
และเห็นว่าเป็นคนหน้าตาคล้ายกับตัวเองที่ถือลอตเตอรี่

ตัวเองเป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่มาจริงกับมือ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของมหากราบหวย สามสิบ ล้าน
ที่ท่าทางจะบานปลายกลายเป็นหนังภาคต่อ
เพราะมีการแจ้งความเอาผิดกันไปมาอย่างไม่มีใครยอมใคร
และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน

ในข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานผิดกฎหมาย
ที่กองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ขณะที่ในแผนเองก็จะต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่กองปราบรามฐานให้การอันเป็นเท็จเช่นกัน
ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นฝากฝั่งของทีมครูปรีชาทั้งนั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน